หุ่นเนี่ยเป๊ะตลอดการวันเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริง
แล้วอย่างช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
เธอกับครอบครัวเนี่ยก็ไปฉลองปีใหม่กันที่ทะเลมาสดร้อน
อวดหุ่นให้แฟนได้ชมเป็นของขวัญปีใหม่จ้า

ปกติแพนเค้กไม่รับงานเซ็กซี่นะคุณผู้ชม
แต่งานนี้สาวแพนบอกว่าเออนานทีได้ไปดำน้ำ
ก็ขอจัดเต็มซะหน่อย
ก็เลยได้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยน่ารักกำลังพอดี
ไม่ได้โป๊เกินไป ดูเป็น sporty girl อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะหุ่นเธอนะค่อนข้างที่จะเป็นแบบ sport girl นะ
ส่วนผลงานหนังปีนี้ค่ะที่เจ้าตัวประเดิมเล่นกับผู้กำกับฝีปากกล้า
พี่พศอานนท์เธอการันตีว่าคุณผู้ชมเนี่ย
จะได้เซอร์ไพรส์กับบทบาทที่เธอได้รับ

บอกว่าเป็นบทที่ท้าทายสุดในชีวิตการแสดงแล้ว
ดูการแต่งตัวแค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะ
ส่วนการร่วมงานกับพี่พศสาวแพนเองก็ยอมรับนะคะว่าแปลกใหม่
ซึ่งตัวเธอเองก็ต้องปรับตัวให้ทันเหมือนกันค่ะ
แพนก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันแต่เรา
เริ่มถ่ายไปแล้วนะคะก็เป็นแบบ
นี่ก็สุดเหมือนกันค่ะเราก็เลยว่าโอ้ตายเป็นอะไรที่แบบ

บทตรงนั้นเลยท่องตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็แบบ เราไม่เคยเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ทุกคนก็ดูแบบสนุกสนานปรับตัวกันได้เนาะแต่เราก็ต้องแบบเออรีบที่จะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายนะคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราเห็นสาวแพนรับบทในละครโรแมนติกดราม่ารวมไปถึงซีรีส์ยอดฮิตที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้
ดมาสว่างคาตานะคะเออนะเขียนบทสดๆตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าแพนเค้กเนี่ยจะตลกในแนวไหนแล้วกันนะคะ ใช่จ้า